ท่าเรือก็ป้องกันแชมป์ได้สองสมัยติดต่อกันครับ
แล้วก็เป็นแชมป์สมัยที่สามของสโมสร
เปิดบ้านเอาชนะธรรมศาสตร์ยังบลัดอันดับเก้าไปได้ สี่ศูนย์ ครับ

นาทีที่สี่ มากอส วินิซิอุสนะครับ
นาทีที่หกแล้วก็มีแรนโกเมสมายิงอีกสองลูกครับ
นาที สิบห้า แล้วก็ สามสิบสอง เป็นแฮตทริกของเขา
หลังจากจบเกมการท่าเรือก็ขึ้นแท่นรับถ้วยแชมป์ฟุตซอลลี
อย่างเป็นทางการจากคุณอริสักเบนจาสิริวัลครับ
ซึ่งรับเงินรางวัลไป สองล้านห้าแสนบาท
สิทธิ์ไปแข่งขันชิงแชมป์สโมสรเอเชีย
ทีมงานผู้บริหารของการท่าเรือตั้งเป้าเลยครับ
ว่าจะต้องคว้าแชมป์เอเชียให้ได้ในเป้าหมายต่อไป
ส่วนรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของลีก
ได้แก่คณิสรผู้พันธ์ครับประตูของการท่าเรือ
รับเงินรางวัลไปอีก สองหมื่น บาทครับ

ราชนาวีแพ้สุราธานีไปสามต่อสี่
บางกอกซิตี้เสมอกับกรมทางหลวงไปห้าต่อ

มภาคตะวันออกเชียงเหนือเอาชนะห้องเย็นท่าข้ามไปสองต่อ
แล้วก็เกษมบัณฑิตครับแพ้ให้กับศรีสะเกดไป
ต่อห้า ตารางคะแนนนะครับท่าเรือก็เป็นแชมป์หกสิบเจ็ดแต้ม

ที่สี่แบงคอกบีทีเอสนะครับสี่สิบสี่คะแนน
และที่ห้าสิงห์สมุทรสาครสี่สิบสองคะแนนครับ
ท้ายตารางนะครับก็อย่างที่เห็นกันตามหน้าจอนี่แหละครับ
สองทีมตกชั้นไปก่อนอันนี้คือนนทบุรีแล้วก็ศรีสะเกดนะครับ